เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ก็วุ่นเลย

เขาบอกเขาหลงอยู่ในอีกมิติหนึ่งออกไม่ได้

เขาบอกผมอยู่หลังศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง

อยู่ตั้งนานสุดท้ายเจอนะครับท่านผู้ชมครับผู้ชายคนนี้ฮะ
ทีแรกเนี่ยไม่เจอ เจอมิติไหนเจอมิตินี้ใช่ไหมคะ
มิตินี้นี่แหละเดินอยู่รอบนึงสารเจ้าแม่ตะเคียนทองนะ
เจอฮะนายราเชนอายุสามสิบแปดปีอยู่หลังศาล
ทีแรกไปด้านหน้าไม่เจอจริงนึกว่าแหมอยู่อีกมิตินึงแล้วหากันไม่เจอ
เดินรอบนึงไปอยู่ด้านหลังเอ้านั่งอยู่นะฮะ
นายราเชนบอกว่าทุกเย็นหลังเลิกงานเนี่ยเขาจะมานั่งเล่น
ดื่มสุรากับพี่สาวนางตะเคียน

นางตะเคียนว่าเป็นพี่สาวเขาชื่อปัธมา

เนี่ยฮะเขาบอกที่หน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ย
เขาจะต้องมาเจอพี่สาวเขา ชื่อปัธมา ค่ะ
วันนี้พี่สาวพาหลุดมิติไปเที่ยวเมืองลับแล

เข้าไปด้านในมีแต่บ้านทรงไทยโบราณ
ทำให้รู้สึกแบบกลัวมากเห็นท่าไม่ดีโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าดีกว่า

ว่าให้ส่งคนมาช่วยหน่อยแล้วกู้ภัยก็มา
คือเขาบอกว่าตอนที่กู้ภัยมาถึงเนี่ยแล้วไม่เห็นเขาใช่ไหม

เอาว่าเอาแล้วทำไมกู้ภัยเดินไปข้างหลังแล้วเห็นล่ะ

ผมเห็นกู้ภัยผมก็เลยรีบเดินออกมาจากเมืองลับแลเลย
นี่ฮะแล้วสำรวจตรงนี้นะครับ
กุมารทองก็มีรูปหล่อนางรำที่ถูกทำลายถูกเครื่องเสียหายก็มี

นายราเชนบอกว่ากุมารกับนางรำเนี่ยที่สัมผัสเนี่ยคือไม่ได้จะทำลายทิ้ง
แต่ไม่ให้มาอาศัยอยู่ร่วมกับพี่สาวนางตะเคียนที่ชื่อปัธมา

เอาเป็นว่านายลาเชนพูดไปพูดมาไม่รู้จะขอบคุณอาสากู้ภัยที่มาช่วยยังไง
เอาตัวออกจากเมืองลับแลค่ะก็เลย
เขียนเลขให้ เขียนเลขแปดห้ากับห้าแปด อะไรของเขาก็ไม่รู้นี่ เขียนเลขเหรอคะ โอ้ ดิฉันอยากรู้ตัวเลขแอลกอฮอล์ในเลือดเขามากกว่า
ฟังเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ผมกลัวคนที่จะมาไม่เจอผมไงตอนผมนอนอยู่ใต้ต้นเนี้ย
พี่สาวต้นต้นหลัง พี่สาวต้นหลัง
เขาปล่อยผมออกมาจากเมืองนะ ข้างในเป็นเมืองอีกเมืองเลยอะ
ใช่เป็นเมืองลับแล โยนพวกกุมารทิ้งทำไมพี่ไม่ชอบเหรอ
แล้วมาฝากมาฝากไว้อะ รู้พี่ไม่มีจริงอะพี่ไปลบหลู่เขาทำไมล่ะแล้วพี่ไปโยนทิ้งทำไมอะ ไม่มันไม่มีจริงไง
ทิ้งตั้งนานแล้ว ถ้ากุมารมาเนี่ย ผมโยนทิ้งหมดอะ ถ้ามากับแม่ตะเคียนผมโยนทิ้งหมดเลย เขา
ไม่ใช่แล้วเขามาฝากอะก็ก็ ฝากกระทั่ง ถ้าผมสัมผัสไม่ได้ผมโยนทิ้งหมดอะ อืม
ก็คุยกันสักพักนึง ก็รู้ว่าคุยไม่รู้เรื่องเนาะ
พอได้ใจความ ก็ให้กลับบ้านไป บ้านเขาอยู่นู่นนะฮะ ค่ะ
อยู่ที่ตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชานะครับ อ่า

มอเตอร์ไซค์กลับซะด้วย ฮะ ตรวจแอลกอฮอล์หรือยังคะ
เจ้าหน้าที่อาจจะดูแน่ใจแล้วมั้งนอนอยู่พักนึงนี่นอนอยู่เมืองลับแลตั้งนานนี่
หรือขี่เข้าเมืองลับแลไปอีกรอบนึงแล้วคะ คือสารตรงเนี้ยเป็นจุด
สารเจ้าแม่ตะเคียนที่ชาวบ้านเขาตั้งศาลเอาไว้

อืมเพราะชาวบ้านก็มากราบมาไหว้บ่อย

ก็เลยเนี่ยเกิดอาการหลงอาการหลอนอะไรขึ้นไปเลย

ก็ไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะคะ โทรหนึ่งหกหกเก้า

นี่พี่หนึ่งหกเก้าก็ใจดีนะประสานกู้ภัยให้มาดูให้

เขาก็ต้องรีบไปช่วยชีวิตคนไปช่วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงอะนะ
คือผมเชื่อว่าพี่เจ้าหน้าที่ก็คงจะแบบไม่เป็นไรนะ

ไปดูก่อนเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย

อันนี้คือน้ำจิตน้ำใจของพี่ที่ทำงานกู้ภัยเลย
ฝากถึงคนที่ดื่มเหล้าด้วยแล้วกันนะคะว่า

เขาอาจจะมีเรื่องจิตจงจิตใจเรื่องจิตภาษา

เห็นบอกชอบมาดื่มเหล้ากับพี่สาวตะเคียนที่ชื่อปัธมา